สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณชิสาคุณชนะตอนที่แล้วผมพาไปดูอาชีพแปลกชวนขนลุกอย่างการรับซื้อตุ๊กแกที่เรียกได้ว่าเงินนี่สะพัดไม่ใช่เล่นทั้งพรานล่าตุ๊กแกและคนรับซื้อตุ๊กแกอย่างพี่เล็กแต่เรื่องของตุ๊กแกยังไม่จบวันนี้ผมจะพาไปดูฟาร์มเลี้ยงตุ๊กแกของพี่เล็กกันครับ
เป็นไงมาไงถึงเลี้ยงตุ๊กแกฮะเนี่ย มันเป็นอาชีพที่ไม่มีใครทำครับ ประมาณ สองพัน กว่าตัวครับหรือเกือบ สามพัน นี่แหละครับ มีประมาณกี่ตัวครับพี่เล็กครับโอ้เห็นแบบนี้แล้วอยากดูข้างในแล้วคุณผู้ชมครับพี่เล็กพาผมไปหน่อยฮะ
ตุ๊กแกในเนี่ยครับพี่เล็กเลี้ยงดูยังไงฮะ เราก็ทำที่ให้มันซ่อนตัวไว้อยู่ข้าง ล่างครับผม พอตกตอนคืนมันก็จะมากินตามนี้ครับเราจะเปิดไฟมันล่อแมลงไว้แมลงก็จะมา อ่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับระหว่างนี้คือนาทีชีวิตครับพี่เล็กเขาจะเอากระบอกนี้ออกมาครับ
ถ้าเริ่มแต่ไข่ก็ประมาณสักห้าเดือนหกเดือนครับผม
อีกหนึ่งเคล็ดลับในการเลี้ยงตุ๊กแก่ให้โตไว
นั่นก็คือเรื่องของอาหารเสริมครับ
ลองไปดูกันว่าพี่เล็กเขาเตรียมอะไรไว้ให้สัตว์เลี้ยงตัวโปรดกันบ้างครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือจิ้งหรีดนะครับ
สำหรับไว้เป็นอาหารของเจ้าตุ๊กแกนะครับ
จิ้งหรีดในนี้เนี่ยเขากินอะไรครับเนี่ย

จิ้งหรีดกินเข้าไปแล้วก็ เราก็จะไปเลี้ยงตุ๊กแกอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เท่ากับว่าตุ๊กแกมันจะได้กินเป็นอาหารไก่ไปด้วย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

มันวางไข่แล้วเราก็จะเราก็จะจับตัวพวกนี้ออกไปให้ตุ๊กแกครับผม

วันหนึ่งเราพี่เล็กจับไปกี่ตัวครับสำหรับการเลี้ยงตุ๊ก

เราให้ยังไงอะครับพี่เล็ก
เราจะมาให้ตอนหัวค่ำครับผมเราก็จะปล่อยเลย
เทมันก็อยู่อยู่ในนี้แหละครับ พวกแมงเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมอยากให้ดูอาหารเนี่ยเขากองรวมกันตรงนี้
ตัวใหญ่มาเลยคุณผู้ชม อยู่ใกล้ผมด้วยอะ

พี่เล็กเขาบอกว่าถ้าขนาดถึง สิบเจ็ด สิบเจ็ด นิ้วใช่ไหมฮะ

ล้านสองล้านห้าเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนครับ
โห ตุ๊กแก่ตัวละล้านห้า
บ้านใครมีตุ๊กแกรีบไปส่องกันเลยนะครับ
พี่เล็กครับเห็นตุ๊กแกเยอะๆแบบนี้

วันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่เล็กมากเลยนะครับครับผม
ครับโอ้อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ครับครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมครับ

แม่ได้ชมเรื่องราวของพี่เล็ก
ทั้งการทำอาชีพรับซื้อตุ๊กแก่

ก็ทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองและความกลัว
ที่เคยมีต่อตุ๊กแกไปเลยนะครับ
และก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพแปลก
ที่มีอยู่จริงและทำเงินได้จริง
สะบัดทั่วไทยนำมาให้ชมกันครับ
วนครั้งหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง